ส่วนภาพรวมของสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสซิกาในไทยนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันนะครับว่า
กระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ปกปิดข้อมูลของผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสซิกา
แต่ว่าให้ข้อมูลที่จำเป็น
เพื่อให้ประชาชนร่วมมือและปฏิบัติตัวถูกต้องไม่เกิดความตระหนก
ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยธร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
พร้อมด้วยนายแพทย์โสพลเมฆทนประหลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก็ได้แถลงข่าวโรคติดเชื้อไวรัสซิกาว่า
กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการเฝ้าระวังป้องกัน
ควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสซิกาอย่างเข้มแข็ง
โดยพบผู้ป่วยในบางอำเภอในบางจังหวัด
สามารถควบคุมโรคได้จนแนวโน้มสถานการณ์คงที่
พร้อมยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ปกปิดข้อมูล

เพื่อให้ประชาชนร่วมมือและปฏิบัติตัวถูกต้อง

ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจประเทศ
สำหรับข้อมูลสถานการณ์ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด กันยายน
มีผู้ป่วยยืนยันรายใหม่ ยี่สิบสาม คน
ตั้งแต่ต้นปีมีหญิงตั้งคันมีภาวะเสี่ยง สามสิบสาม คน
คลอดแล้ว แปด คน ทารกทุกคนปกตินะครับ
ขอความร่วมมือประชาชนให้ร่วมมือกันกำจัดลูกน้ำยุงลาย

ให้มีแหล่งเพาะพันธุยุงลายในบริเวณบ้าน

ฝ่าฝืนคำสั่งก็จะมีโทษตามมาตรา เจ็ดสิบสี่
แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อย
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน

หรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับ